ไปที่จังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชมฮะตำรวจไปจับพระสองรูปเป็นพี่น้องกัน
อืม แล้วก็ลูกศิษย์อีกคนนึง ทั้งสามคนนี้ร่วมกันเสพยาบ้า ค่ะ
แต่อยากจะให้ฟังเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเสพ คนที่เสพยาบ้าเขาบอกว่า ทำไมคะ
จริงไม่ได้อยากเสพหรอกที่เสพเนี่ยซื้อยาเพราะเกรงใจคนรู้จักกัน
โอ้มึนตึ๊บเลยค่ะเกรงใจคนรู้จักเลยต้องซื้อยาบ้า
อันนี้อันนี้แค่นี้มึนตึ๊บแล้วใช่ไหมอีกเหตุผลหนึ่ง ค่ะ
ที่เสพน่ะเหรอ ต้องการสืบทอดเจตนารมณ์จากพระรุ่นพี่ที่เคยเสพให้ดูแล้วชวนเสพด้วย อืม
นี่คุณไม่สอนธรรมะกันหรอกเหรอคะ พระฉัดมงคลครับ
ฉัดมงคลทองหล่ออายุสี่สิบปีกับพระสุธิพงศ์ทองหล่ออายุสามสิบหกปี
เป็นน้องชายนะคนหลังเนี่ย ถูกนำตัวไปให้ท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์บ้านโคกสุพรรณตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ศึกครับ
หลังจากทั้งสองรูปเนี่ยนะฮะแล้วก็นายพัดพงศ์คำมลิจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นลูกศิษย์วัด
ถูกตำรวจสพสตึกเนี่ยเข้าจับกลุ่มนะฮะไปตรวจค้นในกุฏิเจออุปกรณ์การเสพแล้วก็ยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งแน่นอนครับ
ปัสสาวะทั้งสามคนเป็นสีม่วง ในฉัตรมงคลให้การบอกว่าเขาบวชเป็นพระได้สองพรรษานะฮะ
กระทั่งมีผู้ชายวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยมาเสนอขายยาบ้าให้เนี่ยที่บอกอะ อืม
ด้วยความเกรงใจว่ะ ด้วยความเกรงใจ เดี๋ยวคือดิฉันเคยเห็นแต่ว่าเออ
พระเนี่ยมีจิตใจเมตตาอยากจะช่วยเหลือบางทีก็ช่วยเหลือญาติโยม
เอาข่าวว่าไถ่กินอะไรอย่างเงี้ยแต่เกรงใจคนรู้จักเลยต้องซื้อยาบ้า
ฉันไม่เคยเจอจริงจริงค่ะ ใช่ฮะก็เลยอุดหนุนซื้อยาบ้ามาเสพ
อะลองฟังหน่อยฮะ เป็นเป็นเป็นเป็นใครเอา เป็นคนรู้จักกัน คนรู้จัก
อืม อยากลองดู ก็เสพประจำไหมครับ อืม ไม่อะ
เสพแล้วมีมีความสุขหรือว่าไง มันก็ ครับ อ๋อมีความสุข
ขณะที่นายสุธิพงศ์นะครับอ้างบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีพระรุ่นพี่ในสำนักสงฆ์นี่แหละ
ชวนเสพยา ก็เลยเสพตาม
จากนั้นพอพระรุ่นพี่ศึกออกไปใช่ไหม
แล้วใครล่ะใครจะสืบทอดเจตนารมณ์นี้ล่ะ

อะ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะบวชเนี่ยคือได้เสพไหม?
ไม่รู้จักกับมันหรอกเพิ่งมารู้ว่าตอนบวช

มีมีอีกชุดหนึ่งที่ศึกไปก่อน

มันก็คึกมันก็เออทำอะไรมันก็เร็วดีนะ

แล้วไอ้พวกนั้นก็ศึกไปแล้วมันก็หนีไป
พระอำนวยพระปัญโยนะครับ

สำนักสงโคกสุวรรณท่านก็แม่บอกแบบอ่อนใจนะ
ท่านบอกท่านเพิ่งมารักษาการได้ประมาณปีนึงเท่านั้นเองโยม
ที่ผ่านมาเห็นพระทั้งสองคนเห็นก็เงียบนะ

มารู้ว่ามีพฤติการแบบนี้ก็ตอนที่ถูกจับนี่แหละ
ซึ่งการกระทำของพระกับลูกศิษย์สามคน

ถ้าคิดจะเสพยาหรือคิดจะทำไม่ดีเนี่ยอย่ามาห่มผ้าเหลืองท่านบอกแบบนั้น
เรื่องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหานายฉัดมงคลนายสุธิพงศ์

ข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
แอมเฟตามีนเม็ดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพสตึกดำเนินคดีครับ
อยากให้เกรงใจเจ้าอาวาสวัดเกรงใจพระพุทธเจ้าบ้างก็ดีนะคะ
ช่วยไปสืบทอดเจตนารมณ์กันต่อในคุกได้เลยค่ะ